อย่างที่รู้กันดีเนาะว่าคู่นี้เขาโคจรมาปะกันในเดี่ยวของพี่โน๊ตไงแล้วเขาก็มาสนิทสนมกันชวนกันไป
บงทำบุญอะไรแบบเนี้ยล่าสุดสาวเบลคณิตถาเขาก็เมาส์สาวเบล
เป็นคนน่ารักดีนะคะแล้วก็ประทับใจในความเป็นนางฟ้าติดดินของนางเอก

ตอนนี้เป็นสายบุญด้วยกันแล้วจ้าเพราะว่าชอบ
ทำบุญเหมือนกันเราก็เลยนำความประทับใจของเบลถาเนี่ย
ไปบอกเบลล่าโอ้โหสาวเบลล่าก็ยิ้มรับเลยค่ะ
พอรู้ว่าเบลถาเนี่ยชมว่าเป็นนางฟ้าติดดิน
แล้วก็เล่าย้อนไปถึงจุดเริ่มต้นที่ได้พูดคุยกัน
แล้วก็รู้จักกันตอนที่ทำเดี่ยวของพี่โน๊ตอุดม
หลังจากนั้นเขาก็มีการติดต่อพูดคุยกันเรื่อยมาเลยนะคะ
แล้วเบลล่าก็มีความในใจที่ขอฝากไปถึงสาวเบลถาด้วย
อะจะว่ายังไงไปฟังกันค่ะ
คือเราไม่ได้แบบเหมือนเราเจอกันในฐานะเหมือนเพื่อน
นึกออกป่ะคะเราก็แบบสบายอะ
เขาบอกว่าแรกไม่กล้าเข้าไปคุยด้วย
ใช่น่าจะแบบเป็นเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรเราอยู่กันคนละสายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ตอนแรกเบลก็แบบเหมือนเจอพี่ๆทุกคนเบลก็แอบเกรงนิดนึงเหมือนกันนะ
เพราะว่าทุกคนคือเป็นแบบศิลปินอะไรอย่างนี้
จากเบลล่าถึงเบลถารักเธอนะจ๊ะ
น่ารักอะ น่ารักอะเขากลายเป็นคู่ซีคู่บุญไปแล้วนะคู่นี้
ถูกจริตเนี่ยคุยกันถูกคอนะคะก็ปังแล้วกันจับมือกันปังไปเลย